ประเด็นของกำนันผู้ใหญ่บ้านร้อนแรงมากๆคุณเขม
ค่ะส่งข้อความมาเยอะมากนะทางไลน์นะคะ คือล่าสุดเนี่ย
ข้อเสนอณขณะนี้ก็คืออยากจะปฏิรูปการเมืองท้องถิ่น ค่ะ
กำนันผู้ใหญ่บ้านเสนอเรื่องของที่มา มาจากการเลือกตั้ง อืม ค่ะ
แล้ววาระการดำรงตำแหน่งเนี่ยจากที่จนกว่าจะเกษียณ

หลายคนบอกว่าเห็นด้วยที่ส่งข้อความมานะ

ไปดูกันหน่อยว่ารัฐมนตรีมหาดไทยเขาว่ายังไงกับเรื่องนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ย
บอกว่าในเรื่องนี้นะครับอยากจะขอให้บรรดากำนัน
ผู้ใหญ่บ้านทั่วประเทศนั้นคิดให้ดีๆครับ
เพราะว่าข้อเสนอนี้จะถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลง
การปฏิรูปท้องถิ่นของประเทศ
ในขณะที่เสียงของสมาชิกสปทในวันนี้
ลงมติในเรื่องนี้นะครับออกมาแบบไม่เป็นเอกฉันครับ
เราไปเริ่มต้นดูกันที่บรรยากาศของการประชุมของสปทกันก่อนนะครับ
ในวันนี้สภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ
หรือว่าสปทเห็นชอบรายงานของคณะกรรมธิการ
เคลื่อนการปฏิรูปประเทศด้านการเมือง
เรื่องร่างแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องที่
ในประเด็นการลดวาระดำรงตำแหน่งกำนันผู้ใหญ่บ้านให้เหลือ ห้า ปี
จากเดิมเนี่ยก็คือให้ดำรงตำแหน่งไปจนกว่าจะเกษียณอายุที่ หกสิบ ปี
โดยคะแนนเสียงในวันนี้นะครับ
เสียงเห็นด้วย ไม่เห็นด้วย ยี่สิบเจ็ด เสียง
งดออกเสียงตัวเลขคือ สามสิบสอง เสียงนะครับ
จากนี้ไปครับคณะกรรมาธิการจะนำรายงาน
ส่งไปยังคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาต่อนะครับ
ส่วนการอภิปรายของสมาชิกสปท.
คนที่ไม่เห็นด้วยส่วนใหญ่ก็จะเป็นอดีตผู้ว่าราชการจังหวัด
ที่เห็นว่าการเลือกตั้งบ่อยเนี่ยอาจจะทำให้เกิดความแตกแยกของคนในหมู่บ้าน
ขณะที่ฝ่ายซึ่งเห็นด้วยเชื่อว่าการเลือกตั้ง
จะช่วยส่งเสริมความเป็นประชาธิปไตย
และหากเป็นไปได้ควรจะนำไปบังคับใช้กับนายอำเภอด้วย
คุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้ตัวแทนสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้าน
แห่งประเทศไทยเข้ายื่นหนังสือถึงประธานสปทคัดค้านรายงานดังกล่าว
โดยเห็นว่าการลดวาระการดำรงตำแหน่ง
จะสร้างความแตกแยกในการปฏิบัติหน้าที่
เพราะถ้าหากว่ามีการเลือกตั้งอยู่บ่อย

และยืนยันว่าการดำรงตำแหน่งนาน
ไม่เป็นการสร้างอิทธิพลร่วมกับกลุ่มการเมือง
โดยทั้งหมดที่ไปยื่นหนังสือคัดค้านนะครับ
ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้ารับฟังการพิจารณาภายในห้องประชุม
เพราะถือว่ากลุ่มนี้คนกลุ่มนี้ที่เดินทางไปเนี่ย
เป็นผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียกับเรื่องนี้
เช่นเดียวกันกับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านทั่วประเทศ
ต่างก็เข้ายื่นหนังสือคัดค้านเรื่องนี้ถึงผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับเหตุผลคือคล้ายกันเลยอย่างเช่นที่กำแพงเพชรเห็นว่าหากเลือกตั้งบ่อยอาจจะนำไปสู่การแบ่งพรรคแบ่งพวกในระดับตำบลในระดับหมู่บ้านแล้วก็กลายเป็นองค์กรทางการเมือง
ส่วนที่สะแก้วครับขอสนับสนุนกรมการปกครอง
ที่เคยมีความเห็นให้กำนันผู้ใหญ่บ้านมีวาระดำรงตำแหน่งถึง หกสิบ ปี
โดยให้ประชาชนมีส่วนเลือกโดยตรง
ดังนั้นหากผู้ใดมีผลงานที่เด่นชัด
ย่อมมีโอกาสได้รับเลือกเข้ามาทำหน้าที่นั้นอีก

พลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ขอให้กำนันผู้ใหญ่บ้านคิดให้ดีกับการเคลื่อนไหวนี้
เพราะยังมีอีกหลายขั้นตอนที่ต้องพิจารณา

ก็จะมอบหมายให้อธิบดีกรมการปกครองไปทำความเข้าใจ

ครับปลัดกระทรวงมหาดไทยส่งหนังสือไปให้ผู้ว่าราชการจังหวัด
แล้วก็นายอำเภอได้ไปชี้แจงแล้วนะครับ

ทั้งในมุมของคนที่เคยเป็นผู้ใหญ่บ้าน
เป็นกำนันหรือว่าดำรงตำแหน่งอยู่ณปัจจุบัน
รวมไปถึงของประชาชนเป็นลูกบ้านด้วยนะฮะ

และสามารถร่วมจัดรายการข่าวแบบสดๆกับเราได้

รวมไปถึงร้อนร้อนจากวงการบันเทิงมาถึง